น้อยตกน้ำประจำการค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษา
เลยมีการจัดงานระดมทุนจะเอาไปช่วยเหลือชาวบ้าน
นะคะเนี่ยมาอยู่ประจำการในซุ้มสาวน้อย
ตกน้ำแต่เอ๊ะจะมีคนมาเที่ยวมาปลาให้เราตกน้ำหรือเปล่า
เพราะวันนี้อากาศเปลี่ยนจากเมื่อวานแบบสิ้นเชิง
จริงก็ดูจากตรงนี้สิคะ
ภาพถ่ายดาวเทียมหกโมงสองนาทีเนี่ย
กลุ่มฝนขนาดใหญ่
แบบนี้เป็นสีแดงเข้มขนาดนี้นี่
ฝนฟ้าขนองถึงขั้นระดับเป็นพายุฤดูร้อนได้เลยนะคะ
กำลังเข้าโจมตีอีสานตอนบนค่ะ
หนองคายอุดรธานีมุกดาหาร

ส่วนเรื่องของฝนต่อเนื่องกันเลย
ตอนเช้าไปอยู่ที่ภาคเหนือตอนบน
เที่ยงกระจายตัวมากขึ้นค่ะ

ภาคตะวันออกภาคเหนือบางส่วน
ช่วงบ่ายกระจายกว่าเดิมค่ะ

กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มาด้วย

แสดงว่าวันนี้ก่อนออกจากบ้านดูดาว

หรือว่าวางแผนการเดินทางช่วงกลับบ้านด้วย

อื้อหือทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
โดยเฉพาะอันดามันฝั่งนี้เห็นไหมคะ
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ถึงสองเมตรเลยนะคะ
ส่วนอ่าวไทยก็ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ

จากที่เขาคุยกันมีข่าวว่าจะมีพายุพายุ

เรามาดูเรื่องของพายุไซโครน
ลูกแรกของปีก่อตัวแล้วนะวันนี้ค่ะ
ที่อ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดีย

แหมเขาไม่เลี้ยวขวาเข้ามาไทย

ขึ้นฝั่งที่รอยต่อประเทศอินเดีย
และปากีสถานช่วงสุดสัปดาห์นี้

แล้วเขาจะส่งผลกระทบต่อไทยไหม

มาโดนภาคเหนือตอนบนค่ะ
ภาคเหนือแถวฝั่งตะวันตกนะคะ
แม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายตรงนั้นน่ะ

ว่าจะได้รับผลกระทบเช้าสายบ่ายเย็นช่วงเวลาไหน

พอมีฝนเข้ามาอากาศดีขึ้นนะคะ

แต่ถ้าบางพื้นที่ฝนไม่ตก
ร้อนอบอ้าวอยู่ดีล่ะค่ะ